ข้ามถนนค่ะคือจูงรถจักรยานแล้วก็ข้ามถนนกันสองคน
รถเก่งคันนี้พุ่งชนนักท่องเที่ยวนะคะ

นี่ค่ะเห็นกระจกหน้ารถแตกร้าวแบบนี้
นักท่องเที่ยวสาวคนนี้โดนชนไปเต็ม
แต่มีนักท่องเที่ยวเขาข้ามถนนสองคนนะคะเห็นไหมคะ
มากันสองคนมีจักรยานด้วย

ใช่แต่ด้วยความที่ฝั่งรถเก่งเขาบอกว่า

เขาขับมาลงสะพานนเรสวนมุ่งหน้าเข้าตัวเมือง

เดี๋ยวคุณผู้ชมค่อยลองดูภาพเนี่ยค่ะพอไฟเขียว

คือเขาบอกว่ามันเบรกไม่ทัน เบรกไม่ทันจริงเห็นไหมคะเห็นคนเดินข้ามถนนนะ อืม
เขาก็ขับมาแบบนี้ ชนเต็มเต็มกระเด็น กระเด็นไปไกลค่ะ
คือฝั่งนี้ก็เขียวฝั่งนู้นก็เขียวเหมือนกันนั่นแหละใช่ไหม
นางสาวคามีเลียจีนกาวาเดนอายุยี่สิบหกปีเป็นชาวฝรั่งเศส
คือเจ้าหน้าที่ก็รีบนำส่งโรงพยาบาลนะคะ แต่ไม่ทันเธอเสียชีวิตค่ะ ครับ
คนขับรถเก๋งคือนายสถาปนาคุ้มสุภาอายุ
เขาก็บอกว่าเขาตกใจมากจริงจริงคือเหมือนกับฝั่งนี้ไฟเขียวฝั่งเขาก็ไฟเขียว
มันคนละเส้นกันนะคะทีเนี้ยเขาบอกว่าก็เขาไฟเขียวจริงจริงอะนะ
แล้วเขาก็ขับรถกำลังจะกลับบ้านพอไฟเขียวปุ๊บเขาก็ไม่ทันได้มองอะไรมาก
เขาก็ขับด้วยความเร็วประมาณนึงเลยนักท่องเที่ยวสองคนข้ามถนนมา
คือจูงจักรยานมาด้วยเบรกไม่ทันคือเขาเองก็ช็อกพูดอะไรไม่ออก
อยากจะขอโทษครอบครัวของผู้เสียชีวิตค่ะ
ใจแล้วก็ตอนนี้เหมือนทำอะไรไม่ถูกมันตกใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแล้วครับแล้วก็ไม่อยากให้เกิดนะพี่นะ ครับ มันเป็นอุบัติเหตุจริงๆผม คิดอะไรไม่ออกพูดอะไรไม่ออกตอนนี้ จากภาพคุณผู้ชมจะเห็นว่ามีนักท่องเที่ยวอีกคนหนึ่ง ที่ข้ามถนนมาพร้อมกัน ครับ
นางสาวทารานิโคสกูรีอายุสามสิบสี่เป็นชาวอเมริกัน

กรุงเทพแล้วชวนกันไปเที่ยวที่พระนครศรีอยุธยา
ก็ไปไหว้พระในตัวเมืองกำลังจะปั่นจักรยานกลับเข้าที่พัก
ถึงจุดเกิดเหตุเขาเห็นสัญญาณไฟแดงเลี้ยวขวา
ก็เลยเข้าใจว่ารถที่ผ่านมาจะต้องหยุด
ก็เลยนำจักรยานข้ามไปอีกฝั่งหนึ่ง
ถูกรถเก่งพุ่งชนแบบเต็มอะค่ะ
ตำรวจบอกว่ายังไงก็ต้องดำเนินคดีกับคนขับรถเก๋ง
เป็นข้อหาประมาทนะคะประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย
แล้วก็จะต้องประสานสถานทูตให้ติดต่อญาติผู้เสียชีวิตค่ะ
นักท่องเที่ยวเหมือนกับว่าเขาก็สับสนในเรื่องของสัญญาณไฟด้วยแหละ
คือถ้าดูจากกล้องหน้ารถของรถคันที่ชนเนี่ยมันจะ
มีจังหวะที่จะเห็นภาพกว้างที่จะเป็นถ้าเป็นภาพกล้องหน้ารถนะฮะ
ภาพจากกล้องหน้ารถเนี่ยจะเห็นสัญญาณไฟเขียวกับไฟแดง
ค่ะ นี่เห็นไหมคะ
แล้วเห็นไฟแดงตรงขวามือนั่นไหมที่ที่นักท่องเที่ยวที่เป็นเพื่อนของผู้นี่นี่เห็นไหม
เขาบอกว่าเขาสับสนเขาคิดว่าไฟแดงเลี้ยวขวาเนี่ยคือจังหวัดทางนี้จะไม่มีรถมา
จริงคือมันไฟแดงห้ามเลี้ยวขวาแต่ฝั่งไปตรงอะตรงได้เพราะเขาเขียวไงถูกไหม
เขาก็เลยจูงจักรยานข้ามถนนกัน โอ้โหโชคร้ายนะฮะอ่า